มาติดตามเรื่องของความรักกันหน่อย
เราไม่รู้ว่าแต่ละคนนั้นมีจุดเริ่มต้นความรักในการพบกันอย่างไร
พอจะแต่งงานกันก็ต้องไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
ภาพที่มันสื่อสารในจุดเริ่มต้นของความรัก
แต่บ่าวสาวคู่นี้เขาเริ่มต้นเจอกันแปลก
อันนี้เป็นภาพพรีเวดดิ้งแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นความรักคือ
วงเล่นการพนัน เจ้าบ่าวเนี่ยเป็นตำรวจไปซุ่มจับเจ้าสาว ในขณะนั้นซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาเจอกันจริงๆก็เลยกลับ อ้าว จริงเหรอ
ไปถ่ายภาพนี้เป็นพรีเวดดิ้ง ไม่น่าเชื่อ ตำรวจไปจับคนเล่นการพนัน น่ารักอะ
สุดท้ายคนนั้นกลับมาเป็นเมียตัวเองในอนาคต
ก็เลยไปถ่ายภาพนี้ไว้เออมันก็น่ารักดีคุณผู้ชม
คือจริงแล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นคือคนเรามันเจอกันหลากหลายโอกาส

ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีเสมอไปมันก็กลายเป็นความรักได้เหมือนกันนะฮะ นี่ก็เป็นภาพที่เจ้าสาวนี่กำลังนั่งเล่นการพนันอยู่ในสวนอะไรสักอย่าง สวนยางมั้ง ดูท่า สวนยางนะ ฮะเ จ้าบ่าวเป็นตำ น่าจะเป็นสวนยาง ค่ะ
ครับนะตอนตอนจริงคือไปซุ่มจับอันนี้เป็นภาพที่เขาเป็นพรีเวดดิ้งขึ้นมา
ก็ทำท่าเป็นซุ่มจับเจ้าสาวเล่นการพนันอยู่นะฮะ
ภาพนี้คือจุดเริ่มต้นความรักที่ทั้งสองคนได้มาเจอกัน
พบรักกันแล้วสุดท้ายพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออกลายเป็นสามีภรรยาเออมันก็ดีเหมือนกันนะต้องบอกว่ามันคือมิติใหม่ของการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งนะฮะจริงเนี่ย
มันเป็นการเล่าเล่าเรื่องราวเนอะในการเจอ
ของคนสองคนนะภาพนี้พอมีคนโพสต์ไปมีคนใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าลุงบอยโพสต์ไปโอ้โหมันกลายเป็นภาพที่ฮือฮามากนะคนแชร์ไปเยอะมากว่าเออมันเป็นภาพที่ที่มันสื่ออะไรได้เยอะเหมือนกันนะคนก็สนใจแสดงความคิดเห็นแสดงความเห็นค่ะ
กันเยอะมากมายทำให้เจ้าของภาพก็อมยิ้ม

มันเป็นความน่ารักของเรื่องราว

เพราะว่าปกติเราก็เห็นถ่ายตามทะเล
ถ่ายตามสถานที่หรูสวยงาม

อันนี้สวนยางแล้วก็เล่นการพนันอยู่

แต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของคนคู่หนึ่งแล้วกัน